คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องนี้กันนะครับ

เอาถังใส่เลือดหมู
เอาไปสาดแม่ค้าคนหนึ่งในตลาด

ตอนที่เธอเอาไปสาดแล้วเธอเป็นคนเอามาโพสต์เองนี่แหละครับ
เธอบอกว่าคับแค้นใจเหลือเกิน
หาทางออกไม่ได้เลยต้องทำแบบนี้
สิ่งที่เธอคับแค้นใจเกิดจากอะไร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

คนที่อยู่กับฝั่งของแม่ค้าก็จะเข้ามาประชิดตัว

ปรากฏโดนผู้ชายเสื้อดำกันท่าเอาไว้
แล้วข้างหลังเห็นไหมเขาเอามือมาหลบข้างหลัง

บริเวณตลาดเทศบาลสองจังหวัดมุกดาหาร

ทีนี้ครับมีการโพสต์เอาไว้
โพสต์เอาไว้โดยคนโพสต์เป็นใครรู้ไหมครับ

ก็คือผู้หญิงที่เอาเลือดไปสาดเขานี่แหละ
บอกว่าที่ทำลงไปเกิดจากความคับแค้นใจ

ขอร้องสื่อช่วยเอาความเป็นธรรมกลับมาให้เธอหน่อย
คุณผู้ชมฮะเรื่องนี้กลายเป็นเรื่องที่น่าสนใจ
เพราะว่าจริงเธอโพสต์ยาวมากนะ
เกี่ยวกับเรื่องปัญหาที่ไปกู้หนี้ยืมสิน
หรือปัญหาที่เอาที่ไปอะไรนะ
ขายอะไรไว้อย่างนี้ไปฝากจำนองจำนำไว้แบบนี้นะครับ

คุณผู้ชมฮะทีมข่าวของเราเดินทางไปถึงบ้านลูกหนี้

เธอเล่าทั้งน้ำตาเล่าไปร้องไห้ไปนะฮะ
บอกว่าบ้านของเธอกำลังถูกฟ้องขับไล่
เป็นตึกสองชั้นมีสามห้องอยู่ริมแม่น้ำโขง

เธอกู้เงินมาจากแหล่งต่างซึ่งไม่ใช่ธนาคาร
กู้ธนาคารไม่ได้เธอก็ต้องไปกู้นายทุนมา
แล้วมันก็เกี่ยวกับแม่ค้าเมื่อกี้แหละที่เอาเลือดไปสาดเนี่ยนะครับ
บอกก่อนหน้านี้ประสบปัญหาเรื่องเงินในช่วงโควิด
จึงนำตึกที่กำลังสร้างพร้อมที่ดิน
ไปฝากขายกับคู่กรณีในราคา สาม ล้านบาท
จริงเธอเป็นคนขายของในตลาดก่อนหน้านั้น
แล้วเธอก็อยากสร้างบ้านนี้ให้แม่เธออยู่นะครับ
แต่ทีนี้เธอก็มีความตั้งใจแล้วมีเงินอยู่ส่วนหนึ่งแล้ว
แต่กู้ธนาคารไม่ได้เพราะว่าไม่เคยอะไรนะคุณเดินบัญชี

เธอก็เลยต้องหันไปกู้เงินกับนายทุนในการที่จะเอามาสร้าง
ทีนี้ครับไปกู้ด้วยวิธีการเอาที่ดินไปขายฝากไว้
ราคา สาม ล้านบาท แต่จริงๆได้เงินมา สองล้านหกนะ
เพราะว่านายทุนหักไว้ละสี่แสนนะครับ
ระหว่างนั้นเธอพยายามทำทุกวิถีทางจนสามารถกู้เงินจากธนาคารได้
เธอก็คุยกับนายทุนตลอดนะว่าเดี๋ยวจะไปกู้เงินจากธนาคาร
นายทุนเหมือนให้เวลาหนึ่งปีนะในการไปทำบัญชี
ในการกู้เงินและสัญญาว่าจะไม่ขายตึกนี้ให้ใคร
เดี๋ยวถ้าเธอได้เงินมาสามล้านเอามาคืนเนี่ย
เดี๋ยวจะยอมเซ็นสัญญาในการคืนบ้านนี้ให้กับนางสาวเปรมิกา
คือตอนแรกบอกเอาไว้แบบนี้ก็ดูตกลงกันดิบดีนะ
ใช่ฮะแต่ไปมาเนี่ยคุณนายทุนรายนี้กลับไม่ยอมเซ็นสัญญาซื้อขายบ้าน
ให้คุณเปมิกา หลบหน้าไม่ยอมพูดคุยด้วย
ไปดักอยู่หน้าบ้านนะวันละห้ารอบ
เขาก็ไม่คุยเขาก็บอกแบบนี้ว่าที่มันหลุดไปแล้วจะเอาอะไรอีก
บอกแบบนี้ต่อมาเป็นเกมยื่นฟ้องขับไล่เธอและครอบครัวออกจากบ้าน
เธอบอกว่าเธอ มีต วคนเดียวนะแล้วก็มีแม่อีกคนแม่ ก็แก่แล้ว มันคับแคั งใจมากเลยนะคะ พี่
เธอเป็นเสาหลักครอบครัวส่วนแม่พอมีข่าวแบบนี้มีเรื่องแบบนี้
เครียดมากกินไม่ได้นอนไม่หลับเลยนะฮะ
แต่สุดท้ายคุณศาลชั้นต้นมีคำพิพากษาให้เธอออกจากบ้าน

ตอนนี้เธอเองเพียงแค่อยากได้บ้านคืนเท่านั้น
จะต้องซื้อคืนเท่าไหร่เธอก็อยากจะไปคุยกับนายทุนนั่นแหละ
ไม่ใช่ให้มาฟ้องยื่นฟ้องกันแบบนี้
บอกหลังจากนี้อาจจะต้องมีการสู้กันไงคุณ

แต่ก็จะไม่มีเงินเอาไปสู้ในชั้นศาลแล้วเธอบอกแบบนี้นะครับ ค่ะ ไม่เท่าไหร่เองค่ะพี่ และก็ถ้าเกิดไล่พวกหนูออกไปอะแล้วพวกหนูจะไปอยู่ไหน พวกหนูไม่ได้มีบ้านหรือไม่มีอะไร แล้วมัน
ตรงนี้นะคือ ให้แม่จริงๆค่ะพี่หนูอยากทำได้แค่นั้นจริงๆแต่ มันคับแคลงใจมากเลยนะคะพี่ที่ ที่หนูเอาเรื่องไปศาลเขาน่ะหนูไม่รู้จะทำยังไงแล้วค่ะพี่
หนูก็เลยอยากให้กราบวิงวอนกับพี่สื่อ
ให้พี่ช่วยไปบอกเขาไปทำข่าวให้หนูหน่อย
ครับ ว่าให้เขาคืนบ้านให้หนูเถอะ
ทีนี้ผู้สิทธิ์ของเราเดินทางไปที่บ้านของ
คนที่ถูกสาดเลือดนะ

ป้าแก้วปรากฏว่าปิดบ้านเงียบ
ทีนี้เราก็เลยยังไม่รู้ความจริงจากอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันนะครับ
เช้าวันนี้มีรายงานว่าทางฝั่งของป้าแก้วที่โดนสาดเลือด
จะเดินทางไปแจ้งความกับฝั่งของนางสาวเปรมิกาเหมือนกัน
สถานีตำรวจภูทรเมืองมุกดาหารตอนเก้าโมงเช้า
แต่ว่าเลื่อนออกไปนะคุณนักข่าวของเราก็ไปดักรอนะ
แต่ว่าเลื่อนออกไปโดยยังไม่ทราบเวลาที่จะมาอีกครั้งนะครับ
และทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ตรงตลาดเทศบาลสอง

ก็พบว่าร้านปิดไปแล้วตั้งแต่ช่วงเช้านะครับ
อันนี้ภาพอันเก่าใช่ไหมฮะเรามีภาพใหม่ไหมฮะ
ก็เราไปดูตลาดอีกครั้งนี่เช้าวันนี้ใช่ไหมครับ
ร้านปิดไปแล้วตั้งแต่ช่วงเช้าเพราะมาขายกันตั้งแต่เช้ามืดแล้วคุณนะ
พ่อค้าแม่ค้าบริเวณนี้ให้ข้อมูลว่าเหตุการณ์เกิดขึ้น
ช่วงเช้าของเมื่อวานนี้มีผู้ชายกับผู้หญิงมานะฮะ

ผู้หญิงมาคนหนึ่งรวมสามคนนะฮะ
โดยผู้ชายคนหนึ่งถือกระป๋องใส่เลือดมาเอามาวางไว้

ส่วนผู้ชายอีกคนนึงเป็นคนถ่ายคลิปนี้แหละ

ค่ะคือคนกันท่าคือชุดดำที่ใส่ฮูตนี่นะ

คนถ่ายคลิปใส่เสื้อคุมปิดบังใบหน้าเหมือนกันนะครับ
ก็เนี่ยสักพักก็มีการโต้เถียงกันนะครับ

แก้วคือคนขายขนมปากหม้อนะครับ
แล้วก็มีการหยิบถังสีถังเลือดอะไรมาสาดกันแบบนี้นะครับ
โดยผู้ถูกสาดก็คืออย่างที่บอกไป
แม่ค้าขาย ขนมปากหม้อข้าวเกลียบปากหม้อเนาะ

แต่ว่านี่คือตามข้อมูลที่ทางคนที่ไปสาดเลือดเขา
คือนางสาวเปมิกาเขาเล่า
เขาบอกว่าป้าแก้วก็เป็นหนึ่งในนายทุน
หรือหนึ่งในผู้ติดต่อในทุนอะไรแบบนี้

จริงเรื่องนี้เราก็ต้องเคารพในชั้นศาลท่านด้วย
ว่าท่านพิจารณาเรื่องของที่ดินเป็นอย่างไร
ส่วนเรื่องจะซื้อคืนหรือว่าเกี่ยวกับข้อกฎหมาย
เพราะมันมีข้อกฎหมายเกี่ยวกับการทำสัญญา
เห็นทนายตอนนี้ก็ออกมาพูดเรื่องนี้เหมือนกัน
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็ต้องตามในมุมของฝั่งที่เป็นในทุนด้วย
ไทยรัฐทีวีก็เปิดพื้นที่ให้ได้ชี้แจงด้วยนะคะ
นี่คุณนิดหนึ่งมีข้อมูลจากทางทนายบอกว่า
ถ้าเจ้าหนี้เจตนาหลบชำระหนี้จนหลุดสัญญา
แล้วไปฟ้องขับไล่ถือเป็นการใช้สิทธิ์ไม่สุจริต
แล้วก็สัญญาตกลงจะขายคืนปากเปล่า
ถือว่าเป็นสัญญาจะซื้อจะขายที่มีผลบังคับใช้ได้
เพราะคุณเปรมิกาเขาบอกว่าเขาตกลงกับป้าแก้ว
หรือกับนายทุนไว้ปากเปล่า
ว่าสุดท้ายจะคืนที่ดินนี้ให้
ทนายบอกว่ามันมีผลบังคับใช้ได้
แม้จะเป็นปากเปล่าก็ตามแม้จะไม่มีเอกสารก็ตามนะ
แต่แต่อีกนิดเดียวสาดเลือดหมูใส่คนอื่นเข้าข่าย
ทำให้เสียทรัพย์ คุณเปรมิกา ก็จะโดนเหมือน กัน อ๋อ อัน นี้ก็ต้อง โดนดำเนินคดี ค่ะ